ส่วนช่วงนี้ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยนะครับ
ในการแข่งขันโอลิปิกเกมสองพันสิบหกที่บราซิล
ไปดูความคืบหน้าของการแข่งขันยกน้ำหนักในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก
ล่าสุดนะครับเว็บไซต์สินหัวของจีนนะครับ
ตีข่าวว่าโหซื่อหุ้ยนักยกลูกเหล็กตัวความหวังในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงของจีนนะครับ
ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่โสพิตาธนสารลงแข่งขัน
มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับไม่สามารถร่วมแข่งขันได้
จึงทำให้โอกาสของสาวไทยที่จะคว้าเหรียญรางวัลในช่วงเช้ามืดของวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ขณะนี้เหลือคู่แข่งสำคัญอีก สาม คนก็คือ ญี่ปุ่น เวียดนาม และยูเครนครับ
โดยทีมยกน้ำหนักจีนนั้นตัดสินใจส่งหมิงซูปิงลงแข่งขันแทนในรุ่นน้ำหนักมากกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมหญิง
ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันครับ
อันดับแรกนะครับจะได้บายไปรอเล่นในรอบที่๓
ส่วนมืออันดับที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ครับจะได้บายไปเล่นในรอบสอง
ซึ่งปรากฏว่าสุธาสินีสุเวตบุตรถูกวางให้เล่นในรอบแรก
รอพบ ฮานซิ่งจากคองโกหรือไม่ก็เอียนลาริบ้าจากฟิลิปปินส์นะครับ
ส่วนนันทนาคำวงจะพบผู้ชนะจากรอบคัดเลือก
ระหว่างดีน่าเมสเรฟจากอียิปต์หรือไม่ก็ซาฟาไซดานีจากตูนิเซีย
จะไปเจอกับคาเมาชาวรัฐอาชันต้าจากอินเดีย
โดยทั้งหมดนะครับจะแข่งขันในวันที่ หก สิงหาคม

คู่แฝดสนชัดสัญชัยรัติวัฒน์นักเทนนิสชายคู่ไทยครับ
ได้ลงทำการฝึกซ้อมวันแรกโดยมีคู่ของชิลีเป็นคู่ซ้อมให้นะครับ
ซึ่งการมาโอลิมปิกอย่างกระทันหันของทั้งคู่ครับ
ทำให้ต้องถอนตัวจากการแข่งขันรายการที่จีน
ซึ่งต้องเสียค่าปรับ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ
ขณะที่วิทยาสำเร็จผู้ฝึกสอนกล่าวว่า
นัดแรกซึ่งมีแนวโน้มว่าจะแข่งขันวันที่ หก สิงหาคมนี้
ทางตัวเองนั้นจะพยายามพูดคุยกับฝ่ายจัดให้เลื่อน
การแข่งขันไปในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
จากทั้งคู่นั้นต้องเข้าร่วมพิธีเปิด
แล้วก็มีเวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อยครับ
และปิดท้ายกันที่การกีฬาแห่งประเทศไทย

เพื่อสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขัน
โอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศบราซิลในครั้งนี้
โดยมีบริการครัวไทยให้กับ ห้าสิบสี่ นักกีฬาที่มาแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
หมู่บ้านนักกีฬาเพียงแค่สามกิโลเมตร
ขณะที่เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงบราซิเลีย
ประเทศบราซิลก็ยังได้เดินทางมาเยี่ยมศูนย์สนับสนุนอาหาร
ให้กับนักกีฬาไทยแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ